ก่อนจะไปดูถ่ายทอดสดฟุตซอลในเย็นวันนี้
ไปดู ห้า ประตูลูกยิงสุดเทพของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรกันก่อนครับ
เริ่มกันด้วยลูกยิงเน้นของทีมโตเล็กไฮเวย์กรมทางหลวง

ดันเข้าทางกิตยศ กิตยศพุ่งตัวตวัดบอลเต็มแรง
ลูกทะยานผ่านหน้าในทวารไปอย่างรวดเร็ว

เป็นอีกหนึ่งลูกที่เกิดจากการเตะมุมของทีมบางกอกซิตี้
ที่งานนี้มีโตต้าวิ่งออกมาเป็นตัวหลอก
แต่ลูกไหลพุ่งตรงเข้าขาตัวจริงอย่างธนาทิพย์
ธนาทิพย์เลยจัดหนักยิงลูกผ่ากลางแสกหน้าฉลามชลไปด้วยความเร็วสูงเลยล่ะครับคุณผู้ชม อันดับที่สามยกให้อีกหนึ่งลูกจากกรมทางหลวงกับการตัดบอลของริวจิริวจิส่งต่อให้อภิชาติอภิชาติเลี้ยงบอลลอดขาหนึ่งลอดขาสองผ่านไปหาริวจิริวจิ

ครั้งก่อนที่อภิชาติจะพุ่งทะยานยัดบอลแหวกอากาศผ่านประตูไปได้อย่างเฉียบคม
ต้องปรบมือให้กับทีมเวิร์คของคู่นี้จริงๆครับ
และอันดับที่สองเป็นของดาวยิงเกือบทุกสัปดาห์
จากฟรานซิโกดาซินวาหรือกูกู้
ในที่สุดลูกก็จบลงที่เท้ากูกู้
และกุ๊กกูก็ใช้ความเก๋าลุยเดี่ยวเลี้ยงลูกเรียบเส้นก่อนตวัดขวางัดบอล
ลูกพุ่งทะแยงมุมเข้าประตูไปได้อย่างง่ายดาย
แม่สเต็ปแบบนี้เชื่อฝีเท้ากูกู้ได้เลยล่ะครับ
มาถึงอันดับที่หนึ่งของสัปดาห์นี้

เรโตโต้ดึงจังหวะรอเพื่อนก่อนไหลบอลให้พัสกร

โอ้โห สวยงามจริงๆครับลูกนี้